มาดูกันต่อบ้างนะคะก่อนหน้านี้ได้ยินเรื่องของภาษีความหวานภาษีน้ำตาล
ก็คือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมากอะไรแบบนี้ก็จะมีเรื่องของการเก็บภาษี
อันนี้จะมีภาษีความเค็มเข้ามาแล้วสำหรับพวกขนมขบเคี้ยว
ที่มันจะมีผงชูรสแล้วก็มีความเค็มอยู่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้กรมสรรพสามิตรเขาเตรียมจะเสนอให้รัฐบาลชุดใหม่ในพิจารณาแล้ว
นอกจากเรื่องของภาษีความเค็มของขนมแล้วเนี่ย
ยังจะพิจารณาเก็บภาษีเบียร์ไร้แอลกอฮอล์เพิ่มด้วย
เพราะว่าเบียร์ไร้แอลกอฮอลที่ออกมาก็กลัวว่าเดี๋ยวเยาวชน

ใช่จะไปหลงเชื่อสรรพคุณอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะซึ่งภาษีทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยที่ออกมาเนี่ย
เขาบอกว่าเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดโรคร้ายต่อเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตบอกว่า
กำลังจะทำรายงานข้อมูลจัดเก็บภาษีสรรพสามิตสินค้ารายการใหม่
รายการใหม่ก็จะมีทั้งเครื่องดื่มเบียร์ไร้แอลกอฮอล์กัญชา บุหรี่ไฟฟ้า
และสินค้าที่มีความเค็มและความมันในอาหาร
แนวทางสำหรับการจัดเก็บเบียร์ไร้แอลกอฮอล์
จะมีการเสนอให้รัฐบาลพิจารณาอัตราการเก็บภาษีใหม่
แต่จะไม่สูงเท่าภาษีเบียร์หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้เบียร์ไร้แอลกอฮอลยังเก็บภาษีอัตราเดียวกับน้ำอัดลมเองนะคะ
อยู่เพียงแค่ร้อยละสิบสี่เนื่องจากมีแอลกอฮอล์ที่ผสมไม่ถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ตามกฎหมาย
ก็เลยไม่สามารถเก็บภาษีเหมือนเบียร์ทั่วไปได้ซึ่งเบียร์ทั่วไปเนี่ย
อัตราภาษีอยู่ที่ร้อยละยี่สิบสองค่ะทั้งนี้ก็เพื่อป้องกัน
ไม่อยากให้เยาวชนเนี่ยไปทดลองดื่ม และอาจจะมีผลทำให้เบียร์ไร้แอลกอฮอล์ปรับราคาสูงขึ้นนะคะ
ส่วนการเก็บภาษีความมันและความเค็มในอาหารจะเลือกเก็บภาษีจากสินค้าประเภทขนมอาหารที่มีไขมัน
และมีความเค็มผสมในปริมาณสูงก่อนเพราะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดโรคร้ายแรง
แก่เด็กและเยาวชนที่ชอบกินของขบเคี้ยวเนี่ยแหละค่ะ ครับ
เบื้องต้นก็แนวทางคล้ายๆกับการจัดเก็บภาษีจากความหวาน แต่ว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนก่อน
เพราะการวัดค่าความเค็มมันทำได้ยากกว่า ต้องอาศัยความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ครับ ขณะเดียวกันค่ะยังมีการเตรียมความพร้อมที่จะเก็บภาษีกัญชาและบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ เนี่ยแน่นอนกัญชาคือคนจะเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นมีการปลูกกันมากขึ้นด้วย
เดี๋ยวก็ต้องมีการเก็บภาษีนะคะ แต่ว่าต้องรอดูว่ารัฐบาลชุดใหม่จะมีการอนุญาตให้ใช้กัญชาในเชิงพาณิชย์
หรือเปิดให้นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ทำรายละเอียดไว้แล้ว
ทั้งอัตราภาษี อัตราจัดเก็บเทียบเคียง และจะมีความแตกต่างกันไปตามรูปแบบของสินค้าแต่ละอย่างค่ะ
ทำเตรียมไว้เตรียมรองรับ แล้วนะค่ รับ ใช ค่ะ